นาฬิกาห้าสิบห้านาทีเชิญที่หน้าจอทีวีนะฮะ
มีเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดนะฮะ
ฉีดไปสองเข็มแล้วปรากฏว่าก็ยังติดโควิดอยู่นะฮะ

ขณะเดียวกันมีบ้านอยู่บ้านหลังหนึ่งนะครับ

มีคนติดโควิดคนหนึ่งเอาติดโควิดแล้วไม่ไปหาหมอ
เรื่องของเรื่องถ้าหากคนนี้ไปอีกสามคนเดือดร้อนเลย
เพราะเหลือแต่คนแก่คนชะลาผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยอัลไซเมอร์
ดังนั้นผ่านให้คนที่ติดคนแรกต้องอยู่
อยู่แล้วก็ยังไงติดอีกสามคน

ตอนนี้ก็เข้าไปให้การช่วยเหลือผู้ป่วยสี่คน

กลุ่มเส้นได้ไปให้การช่วยเหลือแต่จริงสูงอายุทั้งสี่คนฮะ

คนแรกที่ป่วยเนี่ยเป็นผู้ชายอายุอายุรุ่นลุงและหกสิบสองปี
มีอาชีพขับรถรับจ้างติดก่อนใครเพื่อนเลย
และในบ้านอยู่ด้วยกันอีกสามคนดังนั้นพานติดอีกสามคนด้วย
แต่ที่สามคนก็คือมีทั้งคนชราผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยอัลไซเมอร์
กลุ่มเส้นได้ก็นำโดยคุณคริสโปรตนันนะครับบอกประสานแล้ว
ประสานพาไปส่งโรงพยาบาลสนามแล้วสำหรับสี่คนนี้
จริงลุงเนี่ยลุงที่ขับรถรับจ้างเนี่ยแกป่วยก่อนแล้วแต่ไปโรงพยาบาลไม่ได้
เพราะต้องดูแลอีกสามคนอีกสามคนอัลไซเมอร์ป่วยติดเตียง
ดังนั้นถ้าหากแยกคนแรกไปอีกสามคนเนี่ยจะมีปัญหานะฮะ
สุดท้ายแล้วก็เลยผ่านติดสี่คนนำส่งโรงพยาบาลสนามไปก่อน
เป็นการเบื้องต้นนะครับและรักษาตามขั้นตอนกันต่อไป
นี่คือสถานการณ์ที่ผู้ป่วยติดโควิด
ยังคงอยู่ที่บ้านเนี่ยจำนวนมากเหลือเกินฮะ